แต่พ่อค้าขายต้มเลือดหมูเนี่ยเขาตื่นมาเขาเห็นภาพ
ก็เลยไปขอไล่เอารถคืนมาให้

เหตุการณ์นี้บอกเลยว่าลุ้นระทึกยิ่งกว่าในหนัง

คุณผู้ชมครับ ดูไทยรัฐทีวีอยู่ตอนนี้ที่เห็นอยู่นี่เป็นเรื่องจริงนะ
ไม่ใช่ละครไม่ใช่ฉากในหนังนะฮะ
กลางดึกฝนตก
รถกระบะคันนี้ถอยออกมา
เป็นรถที่ขโมยขึ้นไปขับเพื่อจะขโมยรถกระบะขาวคันนี้
ทันใดนั้นปรากฏว่าพ่อค้าขายต้มเลือดหมูตื่นมาเห็น
จังหวะนั้นเปิดประตูฝั่งผู้โดยสารขึ้นไปบนรถด้วย

นั่นน่ะสิเพราะว่าคือคนกับรถอะคุณ

โจรมันยอมถอยเอารถคืนไปเลย

ต้องขอบคุณพ่อค้าร้านต้มเลือดหมูจริงนะ

จับภาพนาทีเกิดเหตุหน้าอาคารพาณิชย
อำเภอศรีมหาโพธิปราจีนบุรีครับ

แล้วมีผู้ชายหนึ่งคนเดินลงมาจากรถ

มาด้วยเก๋งขาวแล้วเดินเข้าไปในซอยนี้

เป็นจุดที่รถกระบะถอยออกมาครับ

อยู่ในซอกตึกครับถอยออกมาแบบนี้

นายสสินอายุ ยี่สิบห้า พ่อค้า
เลือดหมูเตรียมของมาขายที่ตรงนี้พอดีครับ

เลยตื่นสายไปหน่อยครับแล้วคุณดูนะครับ

ตีสามสี่สิบเจ็ดนาที

ไม่หลุดสักทีฮะรถฉลบเกือบคว่ำแน่

ยื้อแย่งบังคับพวงมาลัยรถไง

เป็นจังหวะที่เขาเรียกว่าเป็นนาทีไฮไลท์ของเรื่องเลยรถสะบัดเพราะว่าแย่งพวงมาลัยมา
รถหยุดปั๊บไม่เกิดอุบัติเหตุเก๋งขาวมันจอดชะลออยู่ตรงนู้นเห็นไหมฮะตรงแยกนั่นน่ะเปิดไฟสูงละ สงสัยส่งสัญญาณเออเอ็งปล่อยรถไปเหอะมาขึ้นรถ อื
ลงจากรถครับหลังจากนั้นคนก่อเหตุก็ไปขึ้นเก๋งขาวแล้ว
พากันหลบหนีไป นายศาสินครับพลเมืองดีเอาหลักฐานนี้ไป
แจ้งตำรวจสภศรีมหาโพธิ อย่างที่บอกคืนนั้นวันที่
ฝนตกพร่ำๆปกติต้องตื่นตีสองเตรียมขายของปรากฏ
ว่าตีสามกว่าแน่ตื่นมาเสร็จเตรียมข้าวเตรียมของมาเจอ
เหตุการณ์นี้พอดีก็เลยรีบไปช่วยเหลือครับลองฟังฮะ
ก่อนหน้านั้นมีระแคะระคายมีคนมาขโมยไหมไม่มีเลย
ปกติเลย ก็คนมันก็พลุกพล่านตลอดแถวนี้อยู่ใกล้เซเว่น แสดงว่า
คนรู้ที่เราจอดรถที่นี่ ผมเพิ่งย้ายมาอยู่ได้เดือนเดียว
เอาไปได้นะ เขาบอกว่ายังไงรู้ไหมครับ เห็นรถสีขาว ค่ะ
ไหนได้แน่ มาทำเป็นขบวนการจอดเพื่อจะไปขโมยของนั่นเองนะครับ
นั่นไง ได้ยินเสียงปั้งปิดฝากระโปรงดังอะเหมือนเสียงเหมือนเสียงนั้นน่ะ
สะดุ้งหันไปดูอ้าวรถโดนขโมยซะแล้วครับตำรวจบอกว่า
ประสานเจ้าหน้าที่เตรียมล่าตัวแก๊งที่ก่อเหตุต้องใช้คำว่าแก๊งแหละครับ
เพราะว่าเหมือนกับแบ่งหน้าที่วางแผนกันมาทั้งขับรถทั้งก่อเหตุ
แล้วสุดท้ายก็หลบหนีไปขอบคุณอีกครั้งกับพ่อค้าต้มเลือดหมู
คุณคือฮีโร่ตัวจริงนะฮะ ชื่นชมจริงๆนะคะ แต่ก็